น้องคนนี้เนี่ยอายุสิบสี่นะขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วเขาจะแซง
จะแซงจังหวะรถสเล้งอะทีนี้ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้น
คุณผู้ชมดูค่ะเพราะว่าข้ามเลนไปเลยนะ

โอ้โหคุณผู้ชมดูสิจังหวะที่กระบะพุ่งชนแบบนี้
แล้วเห็นไหมร่างก็ลอยขึ้นเหมือนกับหมวกกันน็อกก็ลอย
แล้วก็ตกลงมากระแทกพื้นเนี่ยจังหวะที่ชนนี้เลยค่ะ
แต่อยู่น้องขี่ออกไปเลนนู้นเฉยเลย
ใช่คือเหมือนกับฉลบขวาออกไปเลย
กระบะดำคันนี้เขาก็มาทางตรงแล้วก็มาเร็วไง
ไม่คิดว่าน้องจะฉลับออกมาแบบนี้
กล้องวงจรปิดจับนี่หลายมุมเลยนะสามมุมเนี่ย
เห็นภาพน้องที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็แซงจะแซงพ่วงซาเล้งอะค่ะ
ท้ายที่สุดนะ ทั้งคนทั้งรถ
นี่ตอนที่ตำรวจเข้าไปถึงแล้วไปตรวจสอบ
พร้อมกับกู้ภัยสว่างราชบุรีกระบะคันนี้ค่ะกระบะอีซูซุ
สีน้ำเงินเข้มเนี่ยนะคะด้านหน้าเนี่ยโอ้โหยู่ไปเลยโดยเฉพาะด้านหน้า
ฝั่งซ้ายคนขับเนี่ยอายุยี่สิบแปดปีชื่อว่านายสมิทเดชศาล
ไม่ได้หนีค่ะรอให้การกับเจ้าหน้าที่อยู่
ที่สภาพมอเตอร์ไซค์ข้างหน้าไปหมดเลย
คุณสืบสกุลดูสิครับเนี่ยคันนี้เนี่ยนะคะ
เด็กชายนพสินแสนกรุงอายุสิบสี่ปีน้องมสอง
เป็นคนขี่แล้วสภาพน้องคือคอหักแล้วก็มีแผลตามเนื้อตามตัวเต็มไปหมดเลยค่ะ
ฝั่งคนขับกระบะบอกว่าผมเนี่ยกำลังจะไปรับแฟน
พอผมมาถึงตรงนี้ผมเห็นจู่มอเตอร์ไซค์ฉลบมาแล้วมาเร็วมากอะ
จังหวะนั้นเสียหลักข้ามเลนมาผมหักหลบไม่ทัน
ชนแบบจังเลยค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้แม่ของน้องนะร้องห่มร้องไห้แม่บอกว่ามีลูกชายสี่คน
แล้วน้องคนที่เสียชีวิตเป็นลูกคนที่สอง
น้องเขาเป็นเด็กเรียนดีเป็นเด็กขยันเลยนะ
อย่างหนึ่งที่แม่แปลกใจปกติเวลาลูกจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน

แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ลูกถึงขับมาทางนี้ถึงขี่มาทางนี้
ซึ่งทางคุณแม่แล้วก็พ่อเนี่ยนะคะ
ขอบคุณทางกู้ภัยสว่างราชบุรีมอบลงศพให้

ไม่มีเงินจะทำศพจะซื้อลงด้วยซ้ำ
นี่ทางกู้ภัยมอบโลงศพให้นะคะ ครับ
โอ้โหเป็นเหตุการณ์บนท้องถนนเนาะ

หนุ่มนิรนามวัยเบนเจอร์เพศ ยี่สิบห้า ปีพอดี
แต่ว่าขี่จักรยานยนต์มาเร็วคุณ
จะตีโค้งเข้าหมู่บ้านใต้สะพานมิตรภาพไทยเมียนมานะครับ
ปรากฏพอขี่มาเร็วตีโค้งไม่ไหว

เลยเข้าไปแล้วชนเสาไฟตรงนั้นเลยนะฮะ

เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ไปพุ่งชนรถที่จอดอยู่ตรงนี้
ใช่นะครับแล้วตอนที่ศีรษะเขากระแทกพื้น
คือหมวกกันน็อกมันลอยหลุดไปก่อนแล้ว
ทำให้ศีรษะกระแทกพื้นเต็มสักครู่เดียว

เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนสายแม่สอดตาก
จุดกลับรถใต้สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่
หนึ่งครับหน้าตลาดริมเมยหมู่สองบ้านริมเมยที่ตำบลท่าลาดสวย
ขออภัยท่าสายลวดที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ
ผู้เสียชีวิตเป็นชายอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีวัยเบนเจอร์เพศ
คว่ำหน้าจมกองเลือดกระโหลกหน้าผากแตกนะฮะ
เพราะว่ากระแทกเสาไฟกระแทกพื้นอย่างแรงนะครับ
ชาวบ้านไม่กล้าเข้าช่วยเลย
เห็นคาตาเลยนะฮะว่าเกิดเหตุการณ์อย่างรวดเร็วแบบนี้นะครับ
เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่าเห็นผู้เสียชีวิตนะครับ
ขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วสูง
คล้ายยังไม่ชำนาญเส้นทางและอาจจะไม่คุ้นเคยกับรถจักรยานยนต์ด้วย
แล้วก็ทีนี้ครับพอจะเลี้ยวซ้ายเนี่ย
ปรากฏเอาไม่อยู่บังคับรถไม่ได้มันเลยพุ่งตรงมาแบบนั้น
ส่วนหมวกกันน็อกคุณที่เห็นมันกระเด็นไปไกลนะ
มีคลิปหนึ่งที่เห็นหมวกกันน็อกกระเด็นไปไกลเลย

คลิปนั้นที่เห็นหมวกกันน็อกกระเด็นเพราะอะไรคุณ
ไม่ได้กระเด็นหลุดจากหัวนะ
ไม่ได้กระเด็นหลุดจากหัวเพราะเขาไม่สวมหมวกกันน็อก
เอาหมวกกันน็อกไว้ในตะก้านี่คลิปนี้

หมวกกันน็อกที่อยู่ในตระก้าหน้ารถกระเด็นไปไกลมากนะครับ
แล้วเกิดเป็นอุบัติเหตุแบบนี้ชาวบ้านตกใจมาก
เห็นต่อหน้าต่อตาไม่กล้าช่วยนะฮะ

อากาศล้นเป็นไง มัน
มันสะบัดมันสะบัดเออสะบัดปุ๊บมันก็
มันหาเข้าโค้งมันมาเข้ายายมันก็เลยโจรท่านเลยที่ขอบฟุตบาท
พอชนปุ๊บตัวมันก็ลุดจากมอไซค์เลยอะทีเนี้ย
เอาหัวมากระแทกข้างมอไซค์ก็ปุ้งล่อข้างรถเก่งก็เลยตุ้มเลย
คาที่เลยคาที่เลยเหมือนว่าคุมรถมาอยู่เนอะคุมมาอยู่แล้วรถมีความเร็ว
เห็นมันสะบัดแต่พุ้นแล้วตอนที่จะเข้าโค้งแล้ว
เนี่ยชาวบ้านบอกจริงเส้นทางนี้ไม่ได้อันตรายนะคุณนะ
แต่ว่าที่สำคัญคือเขาขี่รถมาเร็ว
วกกันน็อกไม่สวมใส่นะครับ